สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ
กับเราได้จันทร์ถึงศุกร์เช่นเคยนะคะ เข้มแข็งกับคุณกัญชัยพูด

หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้เรียกว่าพบทบก็
ล่ามือบึมไปบอมนะคะในโรงพยาบาลพระมงกุฎ
คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ช่วงที่ผ่านมาเราเห็น
แล้วก็มาถึง อันนี้ล่าสุดมาที่โรงพยาบาล โรงพยาบาล

คือเกิดขึ้นในวันครบรอบสามปีของคอสชพอดีด้วย

ใช่ สิบเอ็ด โมงเช้าสถานีตำรวจพญาไทก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกับตำรวจฝ่ายสืบสวนและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็อยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา พบกลุ่มควันแล้วก็แสงเพลิงเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากห้องรับรองข้าราชการทหารบำนาญชั้นหนึ่งนะคะ
ห้องวงสุวรรณของอาคารใกล้ห้องตรวจโรคนายทหารแล้วก็จุดนั่งรอรับยาบริเวณที่เกิดเหตุก็พบเศษกระจกแล้วก็เศษตะปูตกกระจายเกลื่อน
เลยมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายด้วยกัน
ต่อมาชุดสืบสวนก็แจ้งว่าจากการตรวจสอบ
พบเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดจากระเบิดไป๊บอมค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบถ่านนาฬิกาที่พบในที่เกิดเหตุ
เป็นยี่ห้อเดียวกันกับเหตุระเบิดหน้ากองสลากเก่าใกล้แยกคอกวัว
ยังเป็นแบบเดียวกันกับที่พบในการระเบิด
บริเวณหน้าโรงละครแห่งชาติถนนราชินี
คือคาดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน
แล้ววันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภานะคะพลตำรวจโทสานิตมหถาวร
ว่าหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่มีในขณะนี้ก็คือภาพที่ได้จากประชาชน
ที่สามารถถ่ายภาพก่อนเกิดเหตุระเบิดประมาณห้านาทีนี่แหละค่ะ
ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบที่มาของวัตถุ
ที่คาดว่าจะเป็นกระถางดอกไม้เขาบอกว่านำมาติดตั้งเอาไว้
อยู่ดีก็มาติดเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
มันไม่เคยมีกระถางติดอยู่ตรงนั้น

กาวสองหน้ายึดแจกันไว้กับฝาผนังไม่ให้หล่นลงมาติดไว้อย่างนั้น
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบว่ามีชายชุดดำในภาพที่นั่งอยู่ในแถวแรก
แล้วก็ชายที่ใส่เสื้อและกางเกงแถบแดงที่นั่งอยู่ในแถวที่สอง
ตรวจสอบมาทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มารับการรักษาจริง
ก็มีรายชื่ออยู่ในผู้ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนชายที่ใส่หมวกที่นั่งอยู่แถวหลัง
ทีแรกก่อนหน้านี้เขาก็ต้องเอามาตรวจสอบ
หรือว่าจะเป็นแบบคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า
ปรากฏว่าเช็คไปแล้วนะคะอยู่ในรายชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
ตั้งแต่เมษายนจนถึงเมื่อวานนี้

ห้าเมษายนเนี่ยระเบิดหน้ากองสลาก
ที่สนามหลวง ก็ อาการเป็นยังไง
เคก็เป็นข่าวดังก็มีคนก็มีคนที่แบบว่าบาดเจ็บกันพอสมควร

พฤษภาคมเมื่อไม่เท่าไหร่เนี่ย
ระเบิดหน้าโรงละครสนามหลวง

แรงอัดแรงดันมันร้อนมากอะไรอย่างนั้น

การทำงานครบรอบสามปีเต็ม

ตอนแรกก็มีการปล่อยข่าวไปว่า
ระเบิดครั้งนี้เกิดหน้าห้องวงสวรรค
ก็เป็นหน้าห้องของท่านเออเหมือน
เหมือนครอบครัววงสุวรรณท่านรองนายก

ตรงกับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นอยู่อย่างหนึ่ง ว่าหลายๆคนไม่ว่า ว่า
ตอนนี้ยังเป็นวงสุวรรณอีกมาจากหลายสายมากเนอะ ในข่าวบอกว่ามีหลายจุด

แต่แต่ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยอาจจะเป็นยงใจยุทธ์
ซึ่งทางหลายคนก็ออกมาประนาม

สิ่งหนึ่งเขาบอกว่าเวลาทำสงครามกันเนี่ย
เขายังเว้นโรงพยาบาลอยู่เลย

แล้วก็แบบมันไม่ควรจะมาทำอะไรที่แบบว่าใน
ในโรงพยาบาลเพราะเหมือนกับการซ้ำเติมคนป่วย

แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเก็บกู้ตรวจตรวจวัตถุระเบิดทั้งหมด

ก็ยอมรับว่ามันเป็นระเบิด

เพราะทีแรกเลยบอกว่าอะไรนะ

คอมแอร์ตอนแรกเป็นคอมแอร์นะฮะ

คือคนไทยมักจะคิดในแง่บวกไว้ก่อน

ไม่ท่อปลาก็ท่อพีวีซีเห็นไหมล่ะ

คอกวัวก็อันเก่าเรียบร้อยไปแล้ว
ตั้งแต่ ห้า เมษายนมาที่โรงละครแห่งชาติ
แล้วก็นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่า

คือเขาก็ใช้ตัว ไอ ซี Timer แบบ สิบหก เหมือนกันด้วย

เขาก็เลยคิดว่าเหตุการณ์นี้มันน่าจะมาจากกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน
แล้วอาจจะแบบต้องการสื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้

ท่านผู้ชมบางคนแบบข่าวแรกที่งงกันอยู่นะ
เกิดวันจันทร์แต่ประมาณตีสามของบ้านเรา

แต่ที่นั่นก็คือสี่ทุ่มครึ่งนะคะ

ตามเวลาท้องถิ่นของเราเนี่ยสี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลอนดอนได้รับแจ้งว่า
ขณะนั้นกำลังมีการจัดงานคอนเสิร์ตของนักร้องดังของอเมริกานะคะ
กำลังแบบฟินาเล่แล้วกำลังจะแบบว่าจะจบแล้วค่ะ
โดยตอนนั้นได้รับตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่า
มีผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบสอง คนและบาดเจ็บมากกว่า ห้าสิบ คนนะคะ
แล้วตอนแรกตำรวจยังบอกว่ายังไม่บอกว่าเป็นการก่อการร้าย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือใช่แล้วนะฮะเป็นการก่อการร้าย
ขณะเดียวกันนะฮะก็บอกว่าเสียงที่ระเบิดเนี่ย
โดยนักร้องสาวไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็คือคอนเสิร์ตก็ไม่จบนั่นแหละนะคะ
แต่เธอก็ได้ทวิตส่วนตัวว่าขอโทษและของงดคอนเสิร์ต
ส่วนเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหานั้น
ขอให้ติดตามความคืบหน้าต่อไปก่อนว่าจะมาไหม
เพราะบ้านเราก็ไม่ธรรมดานะคะวันเดียวกันเลยนั่นเองนะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีรายงานด้วยนะฮะในคืนวันเดียวกันเนี่ย
ตำรวจก็เลยแบบแจ้งประชาชนว่าอย่าออกมากำลังจะไปไปตรวจดูไปกรอบเก็บกู้อยู่เนี่ยนะฮะ
อย่างไรก็ตามเมื่อไปถึงแล้วยืนยันว่าไม่ใช่เป็นวัตถุคล้ายเฉยนะฮะ
เป็นเสื้อผ้าที่ถูกนำมาทิ้งและคุมไว้สภาพคล้ายเป็นระเบิดอย่างนี้เลย
ตอนนี้ที่สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยืนยันว่าเกมรอบชิงชนะเลิศ
เขาก็ไม่ให้เข้าประเทศเขาทุกวันนี้คนไทยโดนส่งกลับมากันเยอะเลย

เพราะว่าทั่วโลกตอนนี้เขาบอกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะตึง

เอ้ากลับมาเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเรากันสักหน่อยฮะ
เกี่ยวกับเวลาคุณไปธนาคารเขามีผลสำรวจว่า
คุณรู้สึกรู้สึกว่าอะไรที่เป็นของที่แบบเราเราเสียไปโดยเปล่าประโยชน์มากที่สุด

พี่เหมียวเรายังรู้สึกว่าค่าธรรมเนียมในการโอน
แบงค์เดียวกันเสียทำไมอะ

ต่างจังหวัดแบงค์เดียวกันก็เก็บหลา
คือ ก็ว่ากันไปมันมีจำนวนตามตามตามกำหนดจำนวน

มันมีบางทีเกินมาแค่บาทเดียวทำไมยอดโอนของเราเนี่ย

หรือเวลาคุณไปธนาคารปุ๊บช่วยซื้อประกันหน่อย

ซื้อฝากพร้อมประกันมาคู่กันอะไรแบบนี้

แล้วไปกู้เงินปุ๊บช่วยช่วยสนับสนุนหน่อย

วันนี้ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินครับ
สคงเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทย
สถิติยอมรับเรื่องร้องเรียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย
พบว่าประชาชนติดต่อปรึกษาเกี่ยวกับพันธบัตร
ตราสารหนี้แล้วก็สินเชื่อมากที่สุด
ทำไมฉันไม่เข้าใจเวลาคนที่ได้สินเชื่อเนี่ยเขาเหมือนดีใจกันมากเลยเนาะ รู้สึกตัวมีเครดิต ไม่ใช่พี่เพราะว่าถ้า
เป็นปกติอูถ้าสมมติว่า ทำงานปกติเนี่ยต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ยังไงกว่าจะได้มามัน ไม่ได้แบบ มันก็คือหนี้สินนั่น แหละ แต่มัน ก็คือหนี้สินหรือเปล่าไม่รู้เรา แล้วเราเป็นคนกลัวหนี้สินน่ะ ใช่แล้ว หลายสิบปีด้วย เธอซื้อเงินสดทุกอย่างสิ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าบางคนก็ ไม่ได้มี เงินเยอะ ซึ่งเสียดอกเบี้ยเยอะมากอืม ใช่ เวลาแบบ ต้องใช้บัตรเครดิตหรืออะไรอย่าง นี้ไง ใช่ไหม ดอกเบี้ยเยอะเขาอย่างบางคนบอกผ่อนบ้านสามสิบปีเจอค่าดอกเบี้ยมาลองบวกบวก บวกบวก เท่ากับยอดนั่นแหละ เท่าเท่ายอด
วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์คุ้มครองนะครับ
ผู้ใช้บริการทางการเงินหรือสคงเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย

การให้ข้อมูลคำปรึกษาแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนระหว่างที่หนึ่งมกราคม

ประชาชนมาติดต่อสคงทั้งหมด สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายการ

มันเหมือนกันการลงทุนในพันธบัตรรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด

เขารู้สึกว่าการลงทุนทางพันธบัตรคือการไปซื้อเงินเงินพันธบัตร
มันปลอดภัยแต่มันอาจจะมีระยะเวลาในการลงทุน

ตราสารหนี้เนี่ยเหมือนประมาณเป็นการลงทุนอีกประเภทหนึ่ง

เป็นอีกประเภทหนึ่งเหมือนเขาเอาไปลงทุนหรืออะไรอย่างนี้ฮะ
เหมือนเอาเป็นโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ไปลงทุนกันไป

แล้วก็ พอกันเนี่ยก็คือสินเชื่อมันคล้าย
ยอดร้องเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ราย

แม้การร้องเรียนในบริการทางการเงินอื่นจะลดลง
แต่กรณีการรับปรึกษารับเรื่องร้องเรียนแจ้งเบาะแส

สิ่งหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือเกิดจากการหลอกลวงทางโทรศัพท์

แม้กระทั่งโทรศัพท์พวกเราเองเนี่ยหนึ่งประกัน

สามการลงทุนได้เงินกรอบแทน
สี่คุณจะลดภาษีกันมากมายมหาศาล
ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรกับกรมสรรพากรเหรอฮะ

เฮ้ยโครงการปล่อยเงินกู้มาแล้ว

ก็เลยแบบว่าบางคนก็ตกตกหลุมเหมือนกันว่า

รวมทั้งมีการบัตรอิเล็กทรอนิกส์
ถูกนำไปใช้โดยบุคคลอื่นอย่างไรก็ตามเนี่ย

ทุกวันนี้คนไม่ได้ขอโทษ

แต่เนื่องจากทุกวันนี้เขามีการประชาสัมพันธ์กันมากขึ้น

เรื่องร้องเรียนหลักคือบังคับซื้อประกัน

ร่วมกับเงินฝาก fix เท่าไหร่ฟักเท่าไหร่ fix แบบว่าเท่านี้ได้เงินลองไปดูสิ fix ไป fix มาดอกเบี้ย ฉันเคยไป fix อยู่สามล้านสี่ล้าน สิ้น ปีมา ดอกเบี้ยเหลือหมื่นกว่าบาทพอกันแพง กว่าอีก ใช่ไหมนะคะ

คือ อะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นแบบผลิตภัณฑ์ร่วม ปีนึงมีรายได้หนึ่งหมื่นบาท
คือที่แบบว่าฟิกนู่นฟิกนี่ทั้งหลาย
ปัญหาการบังคับขายบัตรเดบิตพ่วงประกันก็เกิดขึ้น
โดยส่วนใหญ่เพราะว่าทุจริตหลอกลวง
โดยเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินเนี่ยแล้วก็เอาซอสเนี่ย
แอบทำธุรกรรมกับลูกค้าไปโดยไปโดยส่วนตัว

ขณะที่การหลอกลวงที่เกิดขึ้นใหม่ในช่วงนี้คือการหลอกลวง

เมื่อเราได้ยินคำว่าโครงการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำปุ๊บเนี่ย
แล้วอ้างว่ามีเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามาได้รับรองจากธนาคารประเทศไทย

ตามไปดูเลยในข่าวในไทยรัฐ
ไปธนาคารต้องกดคะแนนการให้บริการน่าจะมีปุ่มกดให้ มองไม่เห็น ให้อะไรให้อะไร เออเดี๋ยวต่อเดี๋ยวมีต่อให้บริการแย่ว้ายก็ให้อันล่างสุดไง อ่าอ่ามีเดี๋ยวจะมีข่าว โถโถโถ
ก็จะนำมาเล่าต่อนะแต่ช่วงหน้าตอนนี้
ตัวประกาศกล้าวถ้าพาเมียใหม่มาจะเผาบ้านไม่ให้เหลือ

โอกาสเผาจริงค่ะเหลือตะต่อ
เมื่อวันเนี่ยเมื่อเช้านี้เองนะคะ
หัวหน้าสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่อุดรธานีค่ะ
ท่านร้อยตำรวจโทบรรพฤษภูริศรี
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ในซอยดอนอุดมสี่ทั้งนี้เป็นเหตุ
ที่นี่เป็นบ้านสองชั้นบ้านไม้สองชั้น
ลุกไหม้ชั้นที่สองอย่างรวดเร็วและลุกลามไปทั้งหลังเลย
เจ้าหน้าที่ก็ดับเพลิงฉีดสกิดสกัดสกัดอะไรไปต่างนานา
เพราะว่าที่ติดติดกันนั้นเป็นห้องเช่าด้วย
ชั้นเนี่ยนะครับเพลิงก็แบบเอาไม่อยู่ค่ะ

พอพอมันเริ่มลดความรุนแรงลงเจ้าหน้าที่ดับ

เพื่อฉีดน้ำสกัดไฟอีกใช้เวลาตั้งสามสิบนาที
กว่าจะทำให้เพลิงสงบลงได้นะฮะ
นายเชษฐาขอสนวนนามสกุล
โอ้ยไม่ต้องแล้วอายุสี่สิบปีเจ้าของบ้าน

ระบุว่าเป็นบ้านที่แม่ตนได้รับมรดกมา

มีเวลาก็จะมาต่อเติมบ้านหลังนี้บ้านมรดก
ไม่บอกนามสกุลแต่หน้าหราขนาดนี้นะคะ เออเอากับที่อุดร แล้วเขาก็บอกว่ามีภรรยาสามคน ไม่ค่อยได้มาดอน บ้านหลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ที่มรดกของเขา
ไปหมดแล้วทรัพย์สินในบ้านออกมาไม่ได้เลยใน
เชษฐาบอกว่าไฟไหม้นั้นเกิดจากนางโสภาภรรยาคนที่สอง
เลิกล้างกันไปแล้วสองเดือนนะคะเป็นผู้วางเพลิงเผาบ้าน
ตามที่เขาเคยประกาศหน้าประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่า

ถ้าหากว่ากลับมากับภรรยาคนใหม่นะจะจุดไฟเผาให้ตายทั้งคู่เลย
แวะเวียนมาราวีอยู่บ่อยแล้วก็ราวีภรรยาคนใหม่ด้วย
เดือนที่แล้วมีคนบอกว่าโสฮิ้วถังน้ำมาที่บ้าน

ล่าสุดก็มาลาวีอีกจนเกิดอุบัติเหตุล้มหัวแตก

ไม่คิดว่าโสจะมาเผาจริงดังกล่าว

พบนางโสภากำลังจุดไฟภายในรั้วบ้าน
คือสรุปง่ายคงเมานั่นแหละ
ว่าพอเพื่อนบ้านเขาบอกมาจุดไฟทำไม
โสบอกว่ากำลังจะหุงข้าว

ที่รั้วบ้านค่ะโส
โสคะหลังจากนั้นไฟไหม้เลย

เพราะเวลามันเผามันไปโดนข้างไปโดนคนอื่นเขาอะ

แต่ยังไม่เจอคุณโส ถ้าอย่างพี่มดโกรธแค้นแฟนเก่าจะทำยังไงคะ พี่ก็แค่
ทำใจ อยู่เฉย เออ เขาเป็นคนดีนะใช่ วันนี้ออกแนวธรรมะ ๆไม่ใช่ทำมาป่วย

รักมากถึงที่สุดอย่างเงี้ยมันจะอาฆาตแค้นแบบนั้นไหม พี่ทำใจ
งจี้แบบว่าแยงมากเลย พี่ไม่เคยมีความรักมานาน
แล้วน้อง มันก็ไม่นานนะสองสามเดือน
ก็ยังมีอยู่หนูอยากรู้ว่า แบบเห็นพี่ไม่มีความรักมานานแล้วเนาะ
เราเห็นละครหลายครั้งไงเวลาพี่มดแบบโกรธใครจริงก็ดูโกรธนะ

พี่มดเคยไปตบ ไหนเล่ามาเล่าเรื่องนี้มา
ก็โดนโกง มดอะไม่เอาสิเอาเรื่องรักสิ
มันคนละเรื่อง แต่นี่ถ้าเกิดเป็นแฟนถ้าโกรธ

ไม่ทำฉันก็เดินออกไปปิดประตูนิ่ง

ไม่ทำอะไรเลย ก็นิ่งอยู่คนเดียวดีกว่า

อย่าบอกหรืออย่าบอกว่าชวนเพื่อนมากันเต็มบ้านเลย
เหงาไม่ได้ไงคนนี้คนนี้เขาเหงาไม่ได้เขาต้องมีเพื่อน
เรากลับมาที่อีกหนึ่งข่าวด้วยกัน
เป็นคลิปเฉาของสาวพนักงานต้อนรับถูกบังคับให้กราบเท้า

ว่าจะรวยจะจนเนี่ยเฮ้ยค่าของคนเนี่ยมันก็เท่ากันหรือเปล่า
เปิดใจพนักงานต้อนรับสาวที่ถูกลูกค้าวีนใส่เนี่ย
ลูกค้าทุกวันนี้แม่งก็โรคจิต บังคับให้กราบเท้า

คือโอเคแหละหน้าที่ของเขาคือพนักงานต้อนรับแหละ
ถูกต้องไหมคือแล้วแต่เหมือนมันจะต้องเป็นที่รองรับอารมณ์คน
เขาพูดเลยว่าเขาก็ต้องทำแต่จะชี้จนจะรวยมันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน

นั่ง ที่ยืนอยู่นี่นะ ค่ะ เดี๋ยวเขา แต่ว่าน้องก็ตั้งใจออกมาจากใจเราไม่ได้คิดว่าเออมันจะทำไมถึงต้องไม่บายใจอะค่ะ หลวงพ่อตุเลยนะคะ คนที่เป็น แม่ลูก
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา

ลูกค้าสาวคนดังกล่าวเนี่ยมาที่โชว์รูมพร้อมกับลูกสาว
เขาก็เดินเข้าไปสวัสดีพร้อมพูดทักทายพี่ขาพี่น่ารักจังเลย
ศูนย์บริการเราทุกครั้งพาคุณแม่มาด้วย
แต่ลูกค้าสาวกลับโมโหใส่

แล้วก็ได้เข้าไปเจรจากันในห้องตามในคลิปโดยมีการสั่งให้ยกมือไหว้
ตนเองก็ไหว้ไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แต่ลูกค้าบอกลูกค้าฉันยังไม่พอใจ

บอกว่าเหมือนกับว่ามากราบที่เท้ากูนี่
แล้วเสียงผู้ชายที่บอกให้กราบเนี่ยก็เสียงผู้จัดการ
จนเข้าข้างลูกค้าลูกก็แน่นอนผู้จัดการก็เข้าข้างลูกค้า

ขอลาออกแต่ไม่ยอมกราบเท้าโดยเด็ดขาด
ทางนี้เจ้าตัวกล่าวว่าไม่ว่าจะจนหรือจะรวยเนี่ย
แต่ค่าของคนเนี่ยมันมีความเท่ากัน
มันมีความเท่ากันหมดเห็นใจกันบ้าง
ซึ่งหลังเกิดเหตุตนเองผิดหวังอย่างมากหนึ่ง
ผิดหวังกับผู้จัดการที่เป็นถึงผู้นำ

คิดแต่จะให้เขาไปกราบเท้าเพื่อให้มันจบไป
โดยขณะที่ตนเองเนี่ยยังไม่ได้ลาออก

คุณคิดดูนะพี่น่ารักจังเลย
ศูนย์บริการเราทุกครั้งพาคุณแม่มาด้วย

แต่ลูกค้าสาวกลับโมโหใส่

แล้วก็เจ้าตัวคุณแม่หรือคุณลูกเนี่ย
ก็โพสต์นะเมื่อวานแต่ตอนนี้ลบไปแล้ว
ว่าโกรธคือเป็นการโกรธพนักงานคนนี้มากเลย
ว่ามายุ่งมาวุ่นวายมาใช้คำรุนแรง

อ่านพอดีแล้วเขาก็ลบไป

มันอาจจะมีเรื่องอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า
แต่เป็นแม่ลูกกันเป็นแม่ลูกกันไม่ใช่แต่ก็ดู
คุณดูคลิปอีกสักครั้งหนึ่งคือโอเคแหละ
นักงานสาวคนที่พยายามยกมือไหว้หลายต่อหลายครั้ง
ดึงลงมานี่ แล้วเขาไม่ยอม

อยากจะแก้ไขสถานการณ์เพราะว่าลูกค้าอารมณ์ไม่ดีมาก

แม่แม่ คุณแม่คุณแม่นั่นเสื้อสีชมพูไหม เอามาเถอะ
ย่อย่อย่อลงจาก ไม่ไม่เรื่องเรื่อง เอาเหรอ คุณแม่เสื้อสีชมพู คุณลูก

ไอ้ไอ้ไอ้เขาไอ้เขา เราจะได้ยินเสียงผู้จัดการตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหม

ผู้จัดการพยายามจะกดลงนะฮะ

ลงไปกราบ เดี๋ยวนะอันนี้ที่ถ่ายคือผู้จัดการเป็นคนถ่ายป่ะคะ

ใครเป็นคนถ่ายคลิปวะ มันอยู่ใกล้มากน่าจะเป็นผู้จัดการไหม

คือตอนนี้เรายังไม่ได้ยินจากทางฝั่ง

ว่าโกรธเครื่องอะไรขนาดนี้ถึงได้
ต้องให้กราบไหว้กันขนาดนั้น

เหมือนผู้จัดการถ่ายก็ถืออยู่
ก็เมื่อกี้คนที่เป็นคนเอามือกดลงไปก็อยู่

จะถ่ายให้คุณแม่ดูให้พอใจว่า
คุณแม่คุณลูก หรือคุณแม่จะบอกเอาถ่ายถ่ายคลิปให้ฉันซิถ่าย

เป็น เขาจะลงมากราบฉันให้ถ่าย

ดูพยายามโอเคคนแล้วถ้าสมมุติจะกราบเท้ากับ
แต่นี่พยายามจะกดลงอะเขาต้องพยายามจะกดลงแล้ว

ที่มาเนี่ยที่มาของอันนี้
ทำไมถึงโกรธมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า

อะไรอย่างนี้อีก เอาเอาเอา นั่นแหละ นี่ไงลูก

คนเราทุกวันนี้งานหายากจริง หายากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ผู้จัดการก็ควรจะมีจัญญบันกว่านี้เนาะ
เขาก็คงอยากให้เรื่องมันจบ
ไม่ให้ขัดแย้งกันอะไรอย่างนี้ แต่ก็ลูกค้า

ใครจะบุญหล่มทับส้นหล่นขนาดนี้
ประมูลเพชรไปเมื่อสามสิบปีก่อน

สี่ร้อย สี่ร้อยอะไร สี่ร้อยสี่สิบ

ปีที่แล้วมันขายอยู่ที่เปิดท้ายรถน่ะพี่
แค่นั้นเองแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น
พี่เข้าใจว่ามันคือมันคือเพชรที่แบบว่า
มาประดับตกแต่งเสื้อเพียงธรรมดาเท่านั้น
แต่ใครจะไปรู้ว่า สามสิบ ปีผ่านไป
พี่เอ้ยเพชรอันนี้นี่เอาไป
มีคนมาบอกว่าเนี่ยอัญมณีที่คุณอันนี้มันอาจ จะมี ค่านะ ของจริง
เขาก็เอาไปให้สถาบันเนี่ยชื่อนี้ค่ะโซทีบี
ก็เอาแหวนเนี่ยเอาไปเลย

ก็ซื้อเพชรเม็ดหนึ่งน้ำหนักถึง๒๖กรัฐ
จากการเปิดท้ายรถขายของที่โรงพยาบาลเวสมีเดลเซ็กซ์นะคะ

ทางตะวันตกของกรุงลอนดอนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ว่าของจริงนะนั่นน่ะ ยี่สิบหกกะรัต ใช่ สองพันห้าร้อยสามสิบ
ราคาแค่สิบปอนด์หรือว่าสี่ร้อยสี่สิบบาท

เพราะว่าทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อคิดว่า

ใช่เป็นธรรมดาตกแต่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
แล้วผู้จัดการที่สถาบันประมูลโซทีเบียในกรุงลอนดอน
ก็บอกว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าของเพชรเนี่ย
เขาก็นำหินที่ใส่มาทำเป็นแหวน

ล้างชงล้างชาม กิน fish and chip เปื้อน ใส่มา สามสิบ ปี

ไม่รู้แล้วจนมีคนมาทักเขาว่า
คุณไอ้นักดูอัญมณีบอกว่าเนี่ยมันอาจจะมีค่า
เขาก็เลยเอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่สถาบันโซทิเบียเนี่ย
ส่งหินเม็ดนี้ไปตรวจสอบที่สถาบันอุตสาหกรรมเพชร พลอยในสหรัฐนะคะยังใช้คำว่าหินอยู่ เออ
ผลออกมาว่ามันคือเพชรน้ำหนัก ยี่สิบหก กรัต โอ้โห
แล้วคาดว่าราคาการประมูลจะสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือว่า สิบห้า ล้านบาทกัน

คือไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลยอะอยู่ดี เจ้าของจำได้นี่มาทวงคืนไหมอะ สามสิบ

อะไรอย่างนี้ ใช่แบบว่า flea market อะไรพวกนี้ใช่ไหม เหมือนมือสองเหมือน
พวกแบบว่าหมอดูเอามาวางไว้ให้ลูกค้าโอแบบ
เขาก็ไม่รู้ ของทิ้ง
กะโหลกกะลา ก็คงไปเก็บเก็บมาเหมือนกันป่ะไม่รู้ ย่าหรืออะไรตาตายไปแล้วก็เห็นของในบ้านก็เอามาขายเต็มไปหมดเลย
แล้วแต่ว่าเพชรขนาดนี้มันไม่ใช่คนทั่วไปมันไม่ใช่ของ
ต้องมีที่มา มันจะหมดนะ
ลูกค้าเป็นคนให้ผู้จัดการถ่าย
เมื่อวานนี้ข่าวเขาเล่าให้ฟังเขาสั่งให้ผู้จัดการถ่าย
เฮ้ยแสดงว่าลูกค้าโรคจิต

ช่วงหน้าดารามีเรื่องเยอะแยะเลยนะคะมีน้อง

คุณตอส คุณตอส เออเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
เป่าเอาไว้ว่าอ้ำพัชราภานะคะก็เลิกราคุณตอสไปแล้ว

จึ้งแล้วในเครื่องเก่านั้นมีภาพตอสกับอ้ำเคยถ่ายด้วยกัน
ปั๊บปั๊บปั๊บอ้ำเข้าไปเม้นต์เลยค่ะ
ต่างคนต่างเคยอยู่ในอารมณ์นี้เราเข้าใจ
ตอสซีอ่า เท่านั้นแหละโอ้โห
บรรดาแฟนคลับเข้าแบบจี๊ดจาดมาก
อยากจะให้กลับมาแบบดีกันงุ้นงี้งี้งั้น
ทั้งสองคนแบบอยากให้เป็นหัวใจของกันและกันอีก
อย่างนี้แต่อ้ำเขาก็ไม่ได้มาตอบอะไรอีกนะฮะ
แต่ดูสิมาหยอดอย่างนี้ก็ทำให้คิดนะ
นี่เป็นรูปเป็นรูปที่แบบว่าอ้ำกับตอสเต็มเลย

ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะ
การที่เราเลิกกับแฟนแล้วเป็นเพื่อนกันได้เธอเป็นได้ไหม
ตามหาถ้าไม่ตายจากกันก็ มดดำทำไมเธอตอบ
ฉันไม่เคยทะเลาะกับแฟนทุกวันนี้ อย่างคนล่าสุดเนี่ย
เล่ามาคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ดีที่สุดในบรรดาที่เคยผ่านมา
มือนปล่อยวางเหมือนประมาณว่าเออไปก็ไปเถอะ ไม่ไม่แบบไม่โกรธไม่เกลียดอะไรแต่ก็คือติดตาม ฉันเหรออีแองจี้

เขาเป็นยังไงถามไหมเป็น แต่คนอื่นนี่ก็แบบ โอ้เป็นห่วงเป็นใยอยู่อะไรแบบนี้ แต่ว่าไม่อา
ไม่ไม่อะไรวะ ไม่ไม่ตามอะไรแล้วพอแล้ว เป็นห่วงอยู่ห่างๆใช่ไหม โอ้ ก่อนนี่ฉันจ้างมอเตอร์ไซค์ตามเลยนะเธอ

ไม่ฉันจ้างตามแล้วฉันไปเจอเขาเข้าโรงแรมม่านรูด
เปิดโรงแรมเอาน้ำสาดกลับบ้านอย่างนี้

ทำไม พอแล้วใช่ไหมไม่เอา

แล้วตอนนี้เจอกันแล้วเป็นไงคนที่เอาน้ำใส่ อยู่ทุกวันนี้ก็แบบว่า

พี่มดหมดแล้วอยากถามพี่เมย์บ้างแต่ถามพี่เหมียวก็ไม่มีไงพี่เหมียวก็ไม่ไม่มีไง ไม่แต่อย่างคุณในรถ เป็นเพื่อนไม่ได้ผัวเก่าฉันตายไปแล้ว มันเป็นเพื่อนฉันตายสิตกใจตายบ้าศาลพระภูมิไม่ให้เข้าบ้านบ้า พี่เมย์ล่ะคะคิดถึงบ้างไหมคะ ไม่ไม่
ไม่คือเป็นเพื่อนเราไม่รู้ว่าเราจะติดต่อกันด้วยเรื่องอะไร
เชื่อไหมว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมุติมีพระอะไรที่แบบว่าเขารู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ย
ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยอย่าเอาไปไหน
เขาเนี่ยเคยถึงขนาดไม่เหลืออะไรเลย

แล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะก็เห็นแล้วว่า
มีคนใส่แบบว่าเหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไรแดงๆอะ ผ้าแดงผ้าอยากล้าง ยมทูตแต่แหละมารอรับเขาแล้วนะตอน
ไปอยู่โรงพยาบาล ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวไปดูมูไนท์แต่เขาเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้เลยจนเวลา